คุณรู้ไหมว่าอินทภารำมันมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย
แล้วมันมีวิธีการกินด้วยนะว่าต้องกินยังไงอะไร
เดี๋ยวไปดูคุณค่าทางโภชนาการของการกินอินทพรรมกันก่อนค่ะ
นี่ดูตามนี้เลยอินทภารำเนี่ยเป็นพืชตระกูลปาล์มนะ
ทานได้ทั้งผลดิบและก็ผลสุกนะคะ

โอ้โหมันจะหวานเจี๊ยบ

ซึ่งคุณค่าทางโภชนาการของอินทพรรมเนี่ยนะคะ
ที่เป็นจุดเด่นหลักก็คือน้ำตาล

เป็นน้ำตาลที่พบได้ในผักและผลไม้นะคะ
พอทานเข้าไปสดทั้งเปลือกแล้วเนี่ย
น้ำตาลฟรุกโตสจะวิ่งเข้าสู่ตับทันที
และก็จะสลายกลายเป็นพลังงาน

ถูกต้องค่ะส่วนจุดเด่นตัวที่สองรองจากน้ำตาลคือ
ใยอาหารอันนี้ก็สำคัญ

ไฟเบอร์หรือว่าใยอาหารเนี่ยมีถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์

มีโพแทสเซียมสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี
สำหรับผู้ที่มีสุขภาพปกติเนี่ยค่ะ
คนที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะ

ถ้าคุณรู้สึกหิวหรือโหย
อย่าเพิ่งทานน้ำหวานหรือน้ำอัดลม
นึกออกไหมเพราะว่าเขาจะดูดซึมน้ำตาลได้อย่างรวดเร็ว
ให้คุณกินอินทพรรมเข้าไปก่อน หนึ่งถึงสอง ลูกเลย
จะเป็นแบบสดหรือแบบแห้งก็ได้
แล้วก็ควรรับประทาน สามถึงสี่ ลูก
สำหรับผู้เสี่ยงหรือว่าเป็นโรคเบาหวานห้ามรับประทานเลยนะ
อ๋อเหรอ มันหวานไปไง ถ้าคนที่เป็นเบาหวาน เสี่ยงห้ามรับประทาน

ไอ้ตอนที่ผมไปเตะบอลน่ะแล้วเหนื่อยหอบอะ
ผมเอาไอ้ลูกอินทภารำโยนเข้าปาก
เป็นไงติดคอ ติดคอสิมันมันมันหอบอะ ไม่ทันได้เคี้ยวนะ

บางคนบอกว่าชอบกินแบบอบแห้งมากกว่า

แบบนี้ก็หวานฉ่ำแต่ว่าคนที่ชอบแบบกรุบกรอบนี่คุณชนะ
นี่เอ้า จะไปกินเหมือนกระรอกได้ไงล่ะ ไม่เหมือนกระรอกเหมือนหนู เอ เอ เออ นิ้วคุณยัง
อยู่ปะเนี่ย อยู่ อะเหลือไว้พวงนึง เอามา นี่เรากินแบบตากแห้งก็อร่อย มา ใช่ ดิฉันกินแล้วแบบตากแห้งอะ อุ้ยหวานฉ่ำมากเลยจริง เขาบอกว่ามีวิธีการกินเหรอ มี คือบางคนบอกว่าทานผลสดๆเนี่ยมันฝาดวิธีการกินก็คือให้คุณเนี่ยเอามือเนี่ยจับที่
เพื่อนกิน โอ้ใช่เราจะได้ไม่ฝาดเองจะบ้าแล้วมีวิธีเอาดีๆสิ อ่าแล้ว อ๋อกัดแนวขวางเหรอ เอาก็จับอย่างนี้ไง เสร็จแล้วก็กัดทางแนวขวางเงี้ย อันนี้ล้างยังอะ กินได้ ล้างแล้ว ล้างล้าง อินทรี
แรงตั้งแต่เดือนที่แล้วน่ะ เขาเป็นสวนอินทรีย์ ตกลงบีบหัวบีบท้ายแล้วก็กัดกินด้านแนวนอน แนวนอนแนวขวางไม่เป็นอย่างเงี้ย

แนวขวางอะเห็นไหมเออเฮ้ย เออเฮ้ย ฝาด เป็นไง มันมันจะมีความฝาดอยู่แล้วนิดหน่อย มันจะไม่ได้แบบไม่ ฝาดอยู่แล้ว
ฝาดเลยอันนี้เป็นไปไม่ได้ เออแต่มันแต่มันหวานนะ แต่มันก็แล้วแต่สายพันธุ์นะ ใช่มันจะไม่ได้แบบมันจะมีติดฝาดฝาดนิดนิดอยู่แล้ว มันคือเสน่ห์ของอิน